จริงๆดิฉันคิดว่าเรื่องนี้ไม่ต้องอธิบายเพิ่มนะคะ
ชัดเจนอยู่แล้ว แต่ถ้าให้สิทธิ์ก็ก็พูดได้นะคะ ว่า แต่ขอสักนิดนึงค่ะ
ว่าไม่ใช่บอกว่าปัญหาเศรษฐกิจไม่สำคัญเท่าปัญหาการเมือง
เอาใหม่นะคะ เนื่องจากว่าปัญหาเศรษฐกิจสำคัญมาก
สำคัญมากที่สุดประชาชนปากท้องสำคัญที่สุดอยู่แล้ว
แต่ด้วยเหตุนี้แหละค่ะ การเมืองถึงสำคัญ
ก็เพราะว่าที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่าถ้าไม่แก้ปัญหาการเมือง
ปัญหาเศรษฐกิจมันแก้ไม่ได้เราไม่ได้มาต้องเราไม่ได้เถียงกัน
ฉันคิดว่าตรงนี้ทุกคนเห็นตรงกันหมดว่าปัญหาปากท้องสำคัญ
ปัญหาเศรษฐกิจสำคัญมาก สิ่งที่ดิฉันบอกและอาจจะเห็นต่างหรือเห็นตรงก็ไม่ทราบนะคะ
ที่จะพยายามพูดใหม่ให้นุ่มนวลยิ่งขึ้นนะคะ
ว่าปัญหาเศรษฐกิจมันสำคัญมากนี่แหละค่ะ
เราถึงต้องแก้การเมือง เพราะว่า ห้า ปีที่ผ่านมา
จริง ๆ แล้ว สิบ กว่าปีที่ผ่านมาที่ประเทศวนอยู่ในวังวนความขัดแย้งแล้วมันหยุดนิ่งเนี่ย
มันได้พิสูจน์แล้วว่าถ้าคุณไม่แก้เปราะการเมืองก่อน
ปัญหาเศรษฐกิจปากท้องมันไปไม่ได้ ประเทศไทยมันเดินมาถึงจุดนั้นแล้ว อืม